เอาล่ะของกินยังไม่หมดค่ะหิวกันต่อเลยแล้วกัน

ไม่ต้องเข้าซอยแล้วเดี๋ยวพาไปแบบไม่เข้าซอยเลยค่ะ
ไปกินเกาเหลากันเกาเหลาชามนี้ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นเกาเหลาเจ้าเก่า
เรื่องชื่อมากอยู่ในจังหวัดสุราธานีนะคะ
และที่สำคัญเนี่ยทานให้หมดเถอะคนเดียว

ใหญ่มากค่ะเกาเหลาชามยักษ์ที่เห็นแบบนี้เนี่ย
หรือว่าน่าจะเรียกได้ว่าชามยักษ์ใหญ่มาก
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสิบสองนิ้วเลยทีเดียวฟุตหนึ่งอะคุณ
โอ้โห กิน คนเดียวไม่ หมดนะใหญ่ มาก
คือใหญ่มากจริงแล้วก็ถือว่าเป็นจุดขายใหม่ของร้านเก่าแก่ร้านนี้ที่มีชื่อว่าเกาเหลาเลือดหมูสูตรกงค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ร้านนี้เขาเปิดขายมานานกว่าสิบปีแล้วนะคะเพราะว่าสืบทอดสูตรมาจากรุ่นโกงเลย
ก็คือรุ่นคุณ รุ่นคุณปู่นั่นแหละประมาณนั้นจนมาถึงรุ่นหลานนะคะซึ่งนายวารีพัฒนานนท์เจ้าของร้านเขาบอกว่า
ตั้งชื่อเมนูเกาเหลาชามยักษ์อันนี้ว่าเกาเหลาหายเร่อ เออหรือว่าในภาษา หายเร่อ มีความหมายไหม
แปลว่าหายซ่า อืม อ๋อ ใครที่ซ่านักมาลองเลย เอออยากจะลองถามคนใต้เหมือนกันว่าออกเสียงยังไง
เกาเหลาหายเร่อ หายซ่าเลย เออประมาณนี้แหละ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับลูกค้าที่มากันเป็นกลุ่ม สี่ถึงห้า คนค่ะ หายเร่อนี่ หายเร่อ รอยแรง
เพราะว่ามันจะประหยัดกว่าสั่งชามเล็กหลายๆชามที่ราคาชามละ ห้าสิบคือชามใหญ่เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบไง โดยเกาเหลาหายเร่อชามยักษ์ใหญ่นี้นะคะ ใช่ อา
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าเกิดไปกันสี่คนหารถั่วชามละห้าสิบอีกเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันดูค่ะ
เรามองถึงลูกค้าที่มากันจำนวน เยอะๆสามคนขึ้นไป มองมองว่าทานแบบนี้มันจะคุ้มกว่านะครับ
คือถ้ามากันหลายคนเนี่ย ธรรมดาเราก็ขายจานห้าสิบอยู่แล้ว ทีนี้ถ้ามากันหลายคนถ้ากินอย่างเดียวกัน ก็เป็นทางเลือกให้เขาประหยัดขึ้น
ประหยัดขึ้นแล้วก็ได้ปริมาณที่พอเหมาะพอสมกับทุกคนในจำนวนในในปริมาณคนเยอะๆ
ในชุดจานใหญ่ก็จะมีชุดเครื่องในนี่จะจะครบนะครับ
ใช้เครื่องในแล้วก็ ส่วนมากก็จะใช้ผัก

บอกว่าน่าจะมีช่วงที่ไปชิมอาหงอาหารในช่วงเช้าแบบนี้
ผมก็เห็นด้วยเนี่ยถ้าไปเจอร้านแบบนี้ก็อยากจะให้พิธีกรทั้งสามคน
ทั้งผมน้องนิวนาวน้องใบตอง ไปนั่งทานอาหารแบบนี้ ค่ะ

คุณหิวใช่ไหมคุณสารภาพมา
หิวไงช่วงนี้หิวให้กินอะไรก็กินหมดแหละ
อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าอยู่แถวนั้นเนี่ย

นอกจากนี้ก็ยังมีบอกว่านะเสี่ยงเซ็มซีแล้วกินฟรีด้วยจะดีมาก

เอาล่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเมนูอื่นให้ลูกค้าได้ลิ้มลองด้วย
ไม่ว่าจะเป็นต้มแซ่บกระดูกต้มแซ่บเกาเหลาปลากระพง
และต้มยำหัวปลาหม้อไฟนี่ก็คือ ข้าวขาหมู
โอ้โห สาวชอบใช่ไหม

ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ให้กับลูกค้านะคะ

หากคุณผู้ชมแวะเวียนมาเยือนจังหวัดสุราธานี
ก็อย่าลืมค่ะสามารถแวะไปชิมกันได้ทุกวันเลยนะคะ
ซึ่งทางร้านจะเปิดขายตั้งแต่เช้าตรู่ไปจนถึงช่วงสาย
โดยเฉพาะเมนูเกาเหลาหายเรอเนี่ย
เชื่อว่าจะเพิ่มความสนุกในการรับประทานกับกลุ่มเพื่อน
พื่อนหรือว่าเพิ่มความคุ้มค่าให้แก่ผู้ที่มากันเป็นแบบครอบครัวอย่างแน่นอน
และที่ สำคัญรสชาติอร่อยด้วยนะจ๊ะ ค่ะ

คือทานกันเยอะมันสนุกแล้วมันก็อร่อย
ใช่ค่ะหายเริ่มเลยทีเดียวนะคะ